คุณผู้ชมคะเรื่องนี้ก็จะให้ดูเหมือนกันคุณย่าอายุเจ็ดสิบกว่าแล้วนะ
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่งหลานชายตัวน้อยเจ็ดขวบจะส่งหลานซ้อมฟุตบอล
แล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะตอนที่ย่ากับหลานขี่มอเตอร์ไซค์ไปเจอกระบะคันหนึ่ง
อันนี้ก่อนจะเกิดเหตุนะให้ดูพฤติกรรมของกระบะก่อนเขาขับมายังไงคะ
คุณผู้ชมเอาให้เห็นกล้องทั้งสองฝั่งเลยเห็นพฤติกรรมของกระบะคันนั้นไหมอะ
คือปล่อยควันดำอะค่ะแล้วนี่นี่นี่คือหลังจากที่เขาขับไปเมื่อกี้นะ
อันนี้อันนี้ปล่อยควันดำนะเห็นทั้งสองมุมไปแล้วนะคะ
เดี๋ยวขอดูภาพหลังจากที่เกิดเหตุเลยเพราะว่าอะไรล่ะ
สภาพชิ้นส่วนรถมอเตอร์ไซค์ของย่ากับหลานไปพุ่งชนแบบตกลงไปข้างทางแบบนี้ค่ะ
เนื่องจากรถกระบะคันนั้นไปชนรถมอเตอร์ไซค์ของย่าหลานที่กำลังจอดรอยูเทิร์นอยู่
ชนจนย่าหลานกระเด็นตกข้างทางรถกระบะเองรถมอเตอร์ไซค์เองก็ตกลงข้างทางเหมือนกัน
เมื่อกี้เห็นล้อที่หลุดไหมชิ้นส่วนมันกระจายแบบนี้เลยค่ะ
โอ้โหเนี่ยแล้วเหตุการณ์นี้ทำให้ย่าและหลานเสียชีวิตนะคะ
คุณย่าเนี่ยคือนางระพีแนวพาณิชย์อายุเจ็ดสิบเอ็ดปีค่ะ
ย่าเป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์แล้วตามเนื้อตามตัวย่ามีแผลเต็มไปหมดเลย
ท้องเป็นแผลฉีกเลยนะคะขออภัยคุณผู้ชมไส้ทะลักออกมากระดูกย่าหักหลายซี่
ส่วนหลานเนี่ยเด็กชายนิปุลอมรปานอายุเจ็ดขวบก็น้องเนี่ยเป็นนักกีฬาฟุตบอลของโรงเรียนค่ะ
ตอนเสียชีวิตนี่คือยังใส่ชุดนักบอลอยู่เลยนะคะแล้วตามเนื้อตามตัวน้องก็มีแผลชะกันเหมือนกัน
กระดูกหักด้วยนะคะ ส่วนรถกระบะคันที่ชนย่ากับหลานข้างหน้ารถเนี่ยพังยับจนกันชน
หลุดออกมาค่ะคนขับอายุยี่สิบสองเองคุณผู้ชมชื่อว่านายนพกรแก้วบุญเรืองเจ็บที่ใบหน้า
ก็นำตัวส่งโรงพยาบาลดูหน้ารถกระบะสิตรงกระโปรงหน้ามันยุบยู่มาแบบนี้
ชาวบ้านมามุงดูเหตุการณ์นะแล้วจังหวะที่ชาวบ้านมาดูเหตุการณ์
แม่แม่ของน้องนิปุ่นมาถึงอะโอ้โห ร้องไห้จนเป็นลมอะค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะแม่ร้องไห้แบบนี้แม่บอกว่าไงรู้ไหม
เมื่อวานเนี้ยย่าขี่รถมาส่งหลานจะไปซ้อมบอลโค้ชนัดมาให้มาส่งตรงนี้นั่นแหละ
เพราะว่าเดี๋ยวโค้ชจะมารับน้องไปซ้อมต่อไม่คิดเหมือนกันว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้
แล้วชาวบ้านอะชาวบ้านเขาเห็นเหตุการณ์จังหวะที่เกิดเหตุฟังชาวบ้านเล่าหน่อยละกันค่ะ
ตอนตอนที่ขับมาค่ะจังหวะที่เราเข้าซ้ายไปแล้วอะกระบะ
มันมาทางขวาเหมือนกันแล้วมันก็
แบบชนกลางลำ
นี่ค่ะซึ่งทีนี้จากการสอบถามนะ ญาติของคนขับกระบะวัยยี่สิบสองปี ครับ
บลเจ็ดเสมียนจะไปรับน้องสาวเรียนอยู่ที่ตัวเมืองราชบุรี
ทีนี้ก็มาเร็วไงคะแล้วก็มาเกิดเหตุการณ์แบบนี้
ตำรวจเนี่ยนะก็ต้องอายัดตัวนายนพกรจากที่โรงพยาบาลเอาไว้ก่อน
แล้วเดี๋ยวก็ต้องมาสอบสวนแล้วก็ต้องดำเนินคดี
นักข่าวของเราเห็นเรื่องนี้มันกลายเป็นเหตุสลดมากนะ
ผ้าขาวห่อศพของคุณย่ากับหลานอยู่ตรงนี้
เราก็เลยไปตามความคืบหน้าเรื่องนี้ค่ะ
วันนี้ ญาติเนี่ยก็ไปยื่นเอกสารทำเรื่องจะรับศพย่าหลาน
ที่สพเมืองราชบุรีและศูนย์นิติเวชโรงพยาบาลราชบุรีนะคะ
เดี๋ยวจะนำศพไปประกอบพิธีตามศาสนาที่วัดสัตนาศาสนาถค่ะ
แล้วก็ขอรับการเยียวยาบุคคลที่ได้รับความเสียหายจากอุบัติเหตุ
บรรยากาศก็เศร้าแหละคุณผู้ชม
อุบัติเหตุที่มาพรากชีวิตย่าหลานไปไม่มีใครทำใจได้
เราถามเรื่องทางคดีหน่อยค่ะจากพนักงานสอบสวนสภ.เมืองราชบุรีนะคะ

อายัดตัวคนขับรถกระบะเอาไว้สอบสวนเพิ่มเติมแล้ว
แล้วก็ให้ทางโรงพยาบาลราชบุรีต้องตรวจด้วยนะ
หาสารเสพติดหาแอลกอฮอล์
ผลปรากฏว่าไม่พบสารเสพติดไม่พบแอลกอฮอล์ในร่างกายค่ะยังไงฮะ ครับ
แต่คือเขามาเร็วไงคะมาเร็วแล้วก็พ่นควันดำอะ
ทีนี้เดี๋ยวหลังจากนี้จะต้องไปไล่ดูกล้องวงจรปิดในจุดที่เกิดเหตุก่อน
ประมวลความเร็วของรถกระบะที่บอกว่ามาเร็วด้วย

แต่ว่าตอนนี้ตำรวจนะคะยังไม่ได้ตั้งข้อกล่าวหากับคนขับรถกระบะนะคะ
คือภาพกล้องวงจรปิดที่เราได้มาเนี่ยมันเป็นช่วงก่อนเกิดอุบัติเหตุ

ตอนที่ย่ากับหลานกำลังจะยูเทิร์นไงคะยังไม่ได้มา